กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
ต้องเตือนภัยสังคมเข้าห้องน้ำห้องท่า
โดยเฉพาะห้องน้ำสาธารณะต้องระวังตาปริศนา

เพราะว่าไม่รู้ว่าตาปริศนามันจะโผล่มาให้เราเห็นเมื่อไหร่
คราวนี้ค่ะผู้หญิงนะเขาก็เป็นพนักงานขายของในปั๊มนั่นแหละ
คุณสืบสกุลคุณผู้ชมแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ
ปรากฏว่าเห็นดวงตามันมากระพริบกระพริบอยู่
ห้องข้างอะค่ะ ใช่ ใช่แล้วจับได้ด้วยนะ ทำตาปริบๆ
เดี๋ยวไปดูคลิปที่เขาแชร์กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ว่าจับได้แล้วตาปริศนานั้นคือใคร
พี่ถ่ายรูปไว้นะว่าหนูกำลังก้มเมื่อกี้เนี่ย

ไหน เนี่ยเหรอ ใช่ค่ะ
ทำอะไรอะเข้าไปทำอะไร หนูเข้าอยู่ห้องแรกน้องเขาอยู่ห้องสองแล้วเขาก็ วางกระเป๋าตรงนี้แล้วเขาก็ก้ม
เขาเข้าตั้งแต่แปดโมงแล้วพี่มาขี้ห้องแรกพี่เห็นกระเป๋าอยู่น้องเข้าไปทำไม โอ้เนี่ยคุณผู้ชม เข้าไปทำไม
น้องเข้าไปทำไมน้องเป็นผู้ชายมาเข้าห้องน้ำผู้หญิงทำไม
นี่เหรออนาคตของสังคมอายุแค่สิบสี่ทำไมถึงทำแบบนี้
คือรูปแรกอะค่ะเขาโพสต์ทั้งภาพนิ่งทั้งคลิปนะคุณผู้ชม รูปแรกเนี่ยเขาตั้งใจจะถ่ายให้เพื่อนเขาดู ว่าดูสิมีคนเอากระเป๋าเนี่ยมาวางไว้ตรงพื้นห้องน้ำแบบเนี้ยเหมือนกับจะให้เปียกน้ำทีนี้พอเขาถ่ายรูปเสร็จแล้วเนี่ยก็มองว่าเอ๊ะกระเป๋าใบนี้มันจะมาวางตรงนี้ทำไมแล้วจู่จู่ๆค่ะจังหวะนั้นเนี่ยมีครับ

เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ผู้เสียหายเนี่ยนะคะ เธอก็เป็นพนักงานขายของอยู่ในปั๊มอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ และจากการสอบถามพี่ที่เขาทำความสะอาดเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าอ๋อเด็กคนนี้นะ เห็นนั่งอยู่หน้าห้องน้ำเนี่ยตั้งแต่แปดโมงครึ่งแล้ว นั่งอยู่เป็นชั่วโมงเลย

ผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังนะ ตอนที่เข้าห้องน้ำเนี่ยก็ไม่ได้เห็นสิ่งผิดปกติอะไรหรอก เห็นแค่ว่าห้องน้ำห้องที่สองเนี่ยมันปิดอยู่ ก็เลยเออไม่ได้เข้ามาเข้าห้องแรก แล้วมาเจอเหตุการณ์นี้ค่ะอะ เดี๋ยวฟังผู้เสียหายหน่อยนะคะ
ก็คือมาเข้าตอนประมาณ บ่ายโมงกว่าป่ะที่หนูลงมาเที่ยงหรือบ่ายโมงนี่แหละ ก็เข้าห้องแรกแล้วทีนี้เห็นกระเป๋าน้องวางอยู่ ตรง ข้างๆถังน้ำ ก็เลยมองแล้วก็จะถ่ายรูปให้เพื่อนดูว่าคนอะไรทำไมเอากระเป๋ามาวางให้เปียกน้ำพอถ่ายเสร็จหนูก็เลยนั่งมองพอมองได้แป๊บเดีครับ ยวน้องก็ก้มลงมาข้างล่างเลยก็เห็นลูกตาน้องก็เลยตกใจก็วิ่งออกมาเรียกพี่ๆเขาเข้ามา ให้มาเรียกว่าคือใครอยู่
ตอนก้มลงนี่เราเห็นเลยใช่ไหม เห็นเป็นลูกตาน้องเลยเห็นเพราะว่าหนูว่าเล็งมองกระเป๋าอยู่แล้วไงว่าทำไมถึงเอากระเป๋ามาให้น้ำมันเปียกมันเปียกน้ำใช่ ใช่เล็งเล็งเลยพอเล็งก็เห็นลูกตาน้องก็เลยตกใจก็วิ่งออกมา เขากลัวอะไรไม่รู้ไปนอนในห้องน้ำใช่ ไม่เขาก็เราก็เล็งตรงนั้นอยู่แล้ว ครับ เขาเขาเล่าอะไรให้ฟังไหมพอออกมาแล้ว แค่บอกว่าเขากลัวแล้วเขาก็เลยไปในห้องน้ำ
ก็มีคนถามว่าได้มองไหมเขาบอกไม่ได้มองแต่พอหนูว่าหนูถ่ายคลิปไว้เขาก็เงียบ ใช่ ก็ให้มองก่อนมองซ้ายมองขวาก่อนนะคะใช่ระวังตอนนี้สังคมมันน่ากลัว อืม
เธอก็เตือนนะจะเข้าห้องน้ำมองซ้ายมองขวากันหน่อยนะฮะ มองบ่ นมองล่างด้วยนะคุณนะ ใช
ข้างล่างช่องที่มองลอดผ่านได้ที่เธอชี้ให้ฟัง
ข้างบนอีกนะครับ เออเดี๋ยวนี้เนี่ยคือห้องน้ำหลายห้องน้ำเขาพยายามทำแล้วนะ ช่องระบายอากาศน่ะ
ทำไม้กั้นลงมาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ไม้กั้นข้างบนเพิ่มเติมด้วยเพื่อไม่ให้ปีนดูได้นะครับ
ทีนี้เราก็ถามผู้เสียหายแหละว่าเอ๊ะเนี่ยจับตัวได้แล้ว
คนที่แอบมองเนี่ยเป็นเด็กวัยสิบสี่ปีเองยังเรียนหนังสืออยู่เลยเพราะน้องเขาบอกว่ากลัวกลัว
อันนี้ไม่รู้กลัวอะไรคือหรือว่าหนีเรียนแล้วก็เลยมาหลบอยู่ในห้องน้ำเราก็ไม่รู้
ซึ่งทางด้านผู้เสียหายเขาไม่ได้แจ้งความไม่ได้เอาเรื่องอะไรนะคะ
เพราะเห็นยังเป็นเด็กอยู่แต่ก็ตักเตือนไปแหละ
ห้ามก่อพฤติกรรมแบบนี้อีก ครับ